ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักปักนี้ไม่สู้ดีนัก
โสดเจอคนถูกใจแต่ไม่กล้าเริ่มสัมพันธ์คนเคยช้ำไม่กล้าเริ่มรักใหม่
คู่ที่คบกันนานจะเหินห่างหมางเมินคนมีครอบครัวรักไม่ราบรื่น
สุขภาพมีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หากมีอาการเกี่ยวกับปอดให้รีบพบแพทย์
ปล่อยไว้จะรุนแรงหนักหนาระวังภาษณะสองล้อล้มบาดเจ็บ
การเงินหมุนเวียนได้พอใช้หรือเป็นไปอย่างปกติแต่ค่อนข้างลดน้อยลง
การค้าขายกำไรลดเพราะต้นทุนเพิ่ม
มีสินค้าคงคลังมากเกินไปรายจ่ายมากแต่ก็สมเหตุสมผล
การงานจะสะดุดเพราะขาดการประสานกันในทีมควรประชุมหรือหารือกันบ่อย
มีเกณฑ์เดินทางไกลไปแก้ปัญหางานสมัครงานใหม่กับคนต่างชาติจะได้งานสมหวัง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์